ขอย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ทุ่มตรงทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
มีละครคุณภาพเตรียมลงจอค่ะ
มีสี่เรื่องนะคะสี่เรื่องสี่รสชาติ
แต่นี่คือเรื่องแรกที่คุณผู้ชมจะได้รับชมกันในวันที่หกมีนาคมนี้
แด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาค่ะโอ้โหนักแสดงคุณภาพทั้งนั้นนะคะ
คุณสามารถพยักอรุณ คุณสมรักคำสิง คุณตู้ดิเรก
นางเอกน้องใหม่ค่ะน้องพรีมเบเกอร์สเกษมสรรนะคะ
ชีวิตก็ต้องผกผันเพราะคุณพ่อเป็นอดีตนักมวยแล้วมีหนี้สินเยอะค่ะ
พ่อลูกคู่นี้จะจับมือกันฝ่าฟันแก้ปัญหากันไปได้อย่างไร
อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามละครของเราจริงนะคะ
คุณพ่อด้วยแข้งขวาออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่หกมีนาคมค่ะ
สี่ทุ่มตรงนะคะหลังไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ เสาร์ที่หกมีนาคมเป็นต้นไปก็ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว

ไทยรัฐนิวโชว์ก็จะมีละครให้ดูทุกคืนเลยนะฮะ